ยังอยู่ที่ปัญหาสืบเนื่องจากเหตุเรือล่มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นล่าสุดเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับการจ่ายเงินประกัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่านะคะ
อาจจะทำให้เหยื่อจากเหตุการณ์นี้ไม่ได้รับเงินประกันนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังไม่อยากทิ้งเรื่องนี้ไป
เพราะว่าการเสียชีวิตของคนเกือบสามสิบคน
เอาอะไรไปแลกก็ไม่คุ้มกันหรอกครับ
แต่สิ่งที่จะแลกกันได้ก็คือว่า
ทำยังไงที่จะป้องกัน การเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ต่อ
รัฐมนตรีอาคมเมื่อวานนี้ก็เล่าให้ฟังแล้วว่า
ได้ออกมาตรการระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
เพื่อจะวางแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องนี้
ผมก็บอกท่านรัฐมนตรีอาคมไปทั้งเรื่องผ่านหน้าจอและเป็นการส่วนตัวว่า
ต้องจริงจังอย่างต่อเนื่องอย่าเป็นไฟไหม้ฟาง
ต้องกำชับ กรมเจ้าท่าเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าอย่างจริงจัง
เพื่อแก้ปัญหาอย่างน้อยเกือบสามสิบชีวิตนั้นฟื้นขึ้นมาไม่ได้
แต่ว่าได้ป้องกันอีกหลายชีวิต ที่จะมีปัญหาเกิดอุบัติเหตุทางเรือ
ก็ดูแล้วท่านก็จริงจังอยู่ล่ะครับ
แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้ว บอกท่านว่า ควรจะล้างบางกรมเจ้าท่าเสียทีเถอะ
มีปัญหาเยอะมากกรมนี้ วันนี้ที่เป็นข่าวหัวข่าวหนังสือพิมพ์
เอาท่านดู กราฟิกนี้ในจอสิครับ เรื่องของการจ่ายเงินประกันภัยเนี่ยแหละ
ทำให้เหยื่อเรือมรณะชวดไป
ห้าหมื่น ตั้งกรรมการสอบคนเจ้าท่า เป็นนายหน้าประกันแต่ไม่ไปส่งเงิน
แถมตุกติกต่อไปต่อใบอนุญาตไปก่อนด้วย
ขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งเถอะครับ
รายละเอียดเนี่ยมาจากคุณวิทยา ยาม่วงเป็นผู้อำนวยการเจ้าท่าภูมิภาค
สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่สอง
บอกว่ากรณีผู้ประกอบการเรือล่ม
ร้องเรียนว่าได้ส่งเงินประกันภัยให้กับเจ้าหน้าที่ ของกรมเจ้าท่าแล้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่นำเงินส่งบริษัทประกันภัยเนี่ย
ท่านอธิบายว่า ตามพรบการเดินเรือ ในน่านน้ำไทยโน่น

กำหนดให้ผู้ประกอบการเรือพาณิชย์ทุกประเภทต้องทำประกันผู้โดยสารทางเรือ
ตามอัตราขั้นต่ำของเงินประกันคือปีละ ร้อยบาทต่อหัว
บวกภาษี อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนของผู้โดยสารที่ระบุ
แล้วเรือลำที่ว่าเนี่ยเรือสมบัติมงคลชัยเนี่ย
เป็นเรือโดยสารนักท่องเที่ยวสองชั้น
ซึ่งต้องทำประกันในวงเงิน ห้าพัน บาทเพื่อคุ้มครองผู้เสียชีวิต
แล้วก็บาดเจ็บครอบคลุมค่ารักษาอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ก่อนที่จะต่อใบอนุญาตใช้เรือก็ต้องทำประกันภัยตามกฎหมาย

คุณนัทเนี่ย บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
พบว่าบริษัทไม่ได้ประทำการประกันภัยเองครับ

ใช้วิธีต่อนายหน้า

ก็เป็นเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่านั่นแหละ
เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่ารายหนึ่งเนี่ย
ให้เอาไปส่งทำประกันให้
แล้วอิตาเจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่ได้เอาเงินไปส่งประกัน
ปรากฏว่าพอเรือล่มถึงรู้ว่าอ๋อไม่มีประกันภัย
แล้วไม่มีประกันภัยแต่ว่ากลับได้รับการต่อใบอนุญาตใช้เรือ
ซึ่งถ้าไม่มีประกันเนี่ยใบอนุญาตมันต่อไม่ได้
แต่นี่เนื่องจากว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่เสียเอง
ซิกแซกทางโน้นไม่เอาเงินไปส่งประกันมาซิกแซกทางนี้

นี่ เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก

เจ้าหน้าที่ ของการท่าเนี่ย มีอะไรแปลกๆเยอะครับ
งานเนี่ย เอาเงินเขาไปแทนที่จะไปจ่ายประกันให้เขา

นี่มันอีกมีอีกกี่รายล่ะครับที่ทำแบบนี้
เจ้าของเรือก็คงเกรงใจ
เพราะว่าแหมไม่เจ้าหน้าที่ของการท่ามาทำตัวเป็น
เป็นเซลล์ขายประกันซะเอง
มีอะไรก็ ก็จ่ายทางนี้ดีกว่า ได้อารมณ์อร่วยกันได้
เอาเอาไม่เอาเงินไปจ่ายเขา
ผมคิดว่าไม่เฉพาะเรือลำนี้ที่เกิดเหตุหรอกครับ
คงบิงแบบนี้หลายลำ ที่จ่ายเงินประกันภัยเนี่ย
นายหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ของการการท่านี่แหละ
ของกรมเจ้าท่านี่แหละ เออ

ฉะนั้นได้โอกาสแล้วครับท่านรัฐมนตรีอาคมครับ
สั่งล้างกรมเจ้าท่าเสียทีเถอะครับ
อยู่กับน้ำอยู่แล้วเอาน้ำสาดเข้าไปเลย
ล้างให้สะอาดเสียทีกรมนี้

วันดีคืนดีก็มีการสำรวจ

ทั้งริมน้ำเจ้าพระยาและที่ไหนเนี่ย
ลุกล้ำลำน้ำ ต่อยื่นออกไปเป็นร้านอาหาร
ใครต่อยื่นออกไปในแม่น้ำได้มากกว่ากัน
คนชอบไปนั่งตรงนั้นมากกว่าเพราะแหมมันได้ดูวิว

มองเข้าไปในแม่น้ำเนี่ยเห็นวิวสวยงามมาก
แต่ละร้านก็เลยพยายามที่จะลุกล้ำลำน้ำ

สถานที่วางโต๊ะยื่นออกไปในแม่น้ำ
ใครลุกล้ำได้มากกว่าคนไปกินมากกว่าคนไทยนี่ก็แปลก

แทนที่จะบอกว่าไอ้ร้านแบบนี้เอาเปรียบสังคม
เอาเปรียบประชาชนทำผิดกฎหมาย

แต่คนไทยก็แห่ไปกินเพราะว่าอย่างที่บอก

มสันนิษฐานได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ของกรมการท่า ต้องไปมีนอกมีใน รับสวยเขา
เขาจะจ่ายกันยังไงไม่รู้ แต่ว่าปล่อยให้เกิดเหตุอย่างนั้นได้เนี่ย
ก็แปลว่า คุณต้องมีปัญหาในการทำงาน
เรื่องนี้ ท่านรัฐมนตรีอาคมต้องชำเลืองดูด้วยนะครับ
ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอิทธิ อ่า ดร อิทธิกาครับขำเดช
ท่านบอกท่านเป็นนายกสมาคมเพื่อช่วยชีวิตทางน้ำ
รู้ไหมครับว่า ประเทศไทยเนี่ยนอกจากการเสียชีวิตบนท้องถนน

การเสียชีวิตทางน้ำ
เราก็อยู่อันดับต้นครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางเรือ
ในแม่น้ำในทะเลในอ่าว
หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตในสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำที่ให้บริการกันนี่แหละครับ
คนเสียชีวิตปีนึงเยอะนะครับ
เพราะเรายังไม่มีการจัดระเบียบกฎเกณฑ์ให้มันชัดเจน
ว่าการที่คุณเปิดบริการสระว่ายน้ำ ให้คนทั่วไปไปใช้บริการเนี่ย
คุณจะต้องมีกาดมีเจ้าหน้าที่ที่คอยควบคุมดูแล
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มี ก็ปล่อยประละเลย

แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ปล่อยไว้หรอก
เขาต้องมีคนคอยดูแล เด็กจมน้ำนี่เขาช่วยได้ทันที
ของเราเนี่ยสถิติคนจมน้ำในสระว่ายน้ำในหนองน้ำ
ในแม่น้ำ ในอ่าวในทะเล อยู่ติดอันดับต้นๆของโลก
นี่ก็เพิ่งรู้ อันดับต้นของโลก
ฉะนั้นที่จะต้องขีดเส้นใต้ซ้ำวันนี้ก็เพราะคิดว่าไหน
ไหนคนตายไปตั้งเกือบสามสิบคนแล้วเนี่ย
มันต้องแลกกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำ
แลกกับกระทรวงคมนาคมเอาจริงเอาจังที่จะดูแลเรื่องกรมเจ้าท่า
ไม่ใช่กรมเจ้าท่าเจ้าถูกแล้วกรมเจ้าท่านั่นแหละ
แลกกับสิ่งที่เราต้องจัดระเบียบไปดูซิว่าทำไมตัวเลขคนเสียชีวิต
อุบัติเหตุทางน้ำจมในสระสูงเป็นอันดับต้นๆติดอันดับของโลก
ต่อประชากรต่อแสนคนต่อปี
ฉะนั้น ไม่ควรจะให้คนเกือบสามสิบคนตายฟรี
ญาติพี่น้องเขาก็โศกเศร้าไม่หายจนวันนี้มันควรจะมีอะไรแลก
และสิ่งที่แลกมาเนี่ยเนี่ย รัฐมนตรีอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์
แต่ว่าก็ทำให้หลายฝ่ายหันมามองมากขึ้น
เรื่องของการก่อสร้างสิ่งที่อยู่ริมน้ำการโดยสารของผู้คน
รวมทั้งอาจจะมีการทุจริตในองค์กรด้วย